มีเหตุสลดเกิดขึ้นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์อีกแล้วนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยด้วย
มีนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาคนนึงค่ะเขาไปที่แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ตั้งใจว่าจะใช้วันหยุดมาท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ไปเล่นเครื่องเล่นที่เรียกกันว่าซิปไลน์ค่ะ
ก็ช่วงทางเหนือเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องเล่นแบบนี้เยอะนะคะมันก็จะหวาดเสียวหน่อยเพราะเป็นการโหนตัวลงมา
ในระดับความสูงประมาณสักห้าสิบเมตรได้ครับปรากฏว่าล็อกเนี่ยมันหลุด
ทำให้เขาร่วงลงมาในระดับความสูงห้าสิบเมตรเนี่ยค่ะตกลงไปในลำห้วยข้างล่างแล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยนะคะ
ตำรวจสภแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับแจ้งเหตุนี้มานะคะ เป็นเครื่องเล่นซิปไลน์ของผู้ประกอบการที่ชื่อว่า
เป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างจะใหญ่เลยค่ะน้ำหนักตัวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัม
ก็ไปเล่นเครื่องเล่นซิปไลน์อันนี้ค่ะครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุประมาณร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะ
คุณผู้ชมขออภัยไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม ตอนแรกข่าวมาว่าร้อยแปด
นะฮะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบชัดเจนแล้วผู้ตายเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม
ค่ะซึ่งท่านผู้ชมคิดถึงภาพไอ้พวกสลิงที่เขาจะโยงจากอ่า
จุดจุดหนึ่งไปยังต้นไม้อีกต้นนึงหรือว่าไปยังอีกฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ย
ซึ่งคนนี้เขาร่วงลงมาในในจุดห้าสิบเมตรความสูงจากสลิงมาพื้นดิน ใช่ค่ะตกลงไปเลย
ซึ่งพอตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าห่วงคล้องสลิงมันรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยนะคะ
เรื่องต้นผู้ประกอบการก็ออกมาบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างอย่างเต็มที่
คืออย่างที่บอกว่าไอ้การโหนเล่นซิปไลน์เหนือยอดไม้เนี่ย
มันเป็นเครื่องเล่นที่หลายคนชอบมากัน
ใครไปเหนือหลายคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ
เขาชอบเรื่องหวาดเสียวแบบนี้เขาก็ชอบไปเล่นกัน
ดูผจญภัยใช่เป็นทาซาน มันดู jungle ใช่ค่ะเป็นแบบนั้น
พอปล่อยลงไปปุ๊บเขาก็โหนลงมาจากต้นไม้ความสูงประมาณห้าสิบเมตรอะค่ะ

เด็นออกไปเลยก็เลยทำให้ร่างของเขาเนี่ยร่วงลงมา
เพราะมันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วอะร่วงลงมาข้างล่าง
ซึ่งข้างล่างเป็นลำห้วยลึกอีกกว่าห้าสิบเมตร

แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์พอเห็นแล้วก็พยายามรีบเข้าไปช่วยแล้วนะคะ
มันไม่ทันจริงจริงอะค่ะคือความสูงมันสูงมากเขาเสียชีวิตทันทีเลย
ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องรู้ว่าผู้มาใช้บริการเนี่ยน้ำหนักตัวขนาดไหน
และเครื่องของคุณเนี่ยมันแบกรับน้ำหนักได้ขนาดไหน
ใช่ อันนี้เป็นมาตรฐานสากลเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญลำดับแรกเลยด้วยซ้ำ
ก่อนที่จะคัดกรองคนให้เข้าไปเล่นได้
นี่พอเขาขึ้นไปเป็นชาวต่างชาติตัวใหญ่ปรากฏว่า
ลอกที่จะต้องรับน้ำหนักของคุณหลุดไปสามตัว จากแปดตัวแล้วเขาก็ร่วงลงมา ใช่ค่ะ
ไม่ได้เพิ่งเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลมาเล่นเล่นโหนซิปไลน์เหมือนกันเลย
จากฐานหกไปยังฐานเจ็ดระยะทางแปดร้อยเมตร
เคยชนกระแทกกันกลางอากาศมาแล้วค่ะธันวาคมปีที่แล้วเอง
ไม่กี่เดือนที่แล้วเองประมาณสักสี่เดือนเองนะคะครับ
แล้วซิปไลน์นี้เนี่ยหลายคนก็ถามกันว่าเอ๊ะเป็นของใครคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติ
เป็นของชาวอเมริกันร่วมกับภรรยาคนไทยค่ะ
แล้วก็นำหุ้นส่วนคนไทยหลายคนมาร่วมลงทุนด้วย
เรื่องนี้เนี่ยคราวนี้ต้องมีการตรวจสอบอาจต้องมีการสังขยนากันเยอะหน่อย
มันมีหลายที่มากที่มีเครื่องเล่นเที่ยวผจญภัยแบบนี้
หรือว่าที่เรียกกันว่าซิปไลน์เนี่ยนะคะมีเป็นหลายสิบแห่งเลย
และผู้ประกอบการส่วนมากไม่มีใบอนุญาตค่ะ
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวจีนมาที่เชียงใหม่เหมือนกันนะคะ
เล่นกันแล้วก็ชนกระแทกกันกลางอากาศแบบนี้
เสียชีวิตเลยเหมือนกันมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
พอเกิดทีปุ๊บสั่งปิดไปทีปิดไปได้พักหนึ่งคนลืม